ส่วนอีกคู่นึงค่ะหนุ่มตีอย่างอาเล็กธิรเดชนะคะ
เขาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าห่างกับหวานใจเต้ยจรินพร
หลายคนก็ไปตีความออกไปบอกว่าเฮ้ยเขาจะเลิกแล้วแน่เลย
รักครั้งนี้ไม่สมหวังแล้วแน่เลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างงานเยอะ
ท้ายที่สุดนะคะหลายคนเป็นห่วงค่ะ
แล้วก็กลัวว่าความสัมพันธ์จะสั่นคลอนไม่เหมือนเดิม
ด้วยความว่าฝ่ายชายก็งานเยอะมากเต้ยเองก็งานยุ่งด้วยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยเคยเปลยเอาไว้ว่าคิดเรื่องแต่งงานไว้เหมือนกัน
แต่เต้ยบอกว่ายังไม่คิดอ้าวยังไงยังไงอยู่นะคู่นี้
ไปฟังเจรินพรกันหน่อยค่ะ
เลิกไม่เลิกคะเต้ยห่างไม่ห่างเนี่ย
มันก็เป็นไปตามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เพราะว่าเต้ยก็ถ่ายละครสองเรื่องด้วย
แล้วก็มีนู่นมีนี่มีนั่นไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้
มันก็คือเวลาเจอกันมันก็จะน้อยลง
ความฝันของเขาเขาก็อยากมีครอบครัวอะไรอย่างนี้
ของเต้ยก็คือสำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกว่ามัน
การมีครอบครัวมันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะคะ
ของเต้ยกับเหล็กก็อาจจะไม่รู้ค่ะ
ต้องใช้เวลาต้องดูกันไปอีกเยอะเลย
เพราะนี่ก็ยังมีแบบตีกันบ้างอะไรกันบ้าง
เราก็ยังไม่ไม่คิดอยากจะแต่งงานไม่คิดอะไรอย่างนี้ ยังค่ะ

ไม่รู้ยังไงนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ